คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของคดี
ที่คนขับรถบรรทุกถูกตำรวจตั้งด่านแล้วก็เรียกตรวจรถ
แล้วก็ตำรวจระบุว่าพบยาบ้าหนึ่งเม็ดภายในรถบรรทุก
แต่ทีนี้นะครับทั้งคนขับแล้วก็ลูกสาวออกมาโพสต์เรื่องราวนี้
โดยยันว่าตำรวจเป็นคนยัดยา
ด้านของตำรวจก็ยืนยันว่าการตรวจสารเสพติด
การตรวจยาเสพติดในรถตรวจถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่วันนี้ครับมีการรวมตัวของแก่นำสิบล้อใต้
เขาเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคลีขัน
เพื่อนัดรวมตัวกันเรียกร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ดังนั้นนะครับเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดของการรวมตัวกันครั้งนี้
จากคุณนบริษฐ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รวมตัวกันอยู่ที่สพสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคลีขัน

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สพสามร้อยยอด
ซึ่งจากที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมนี้นะครับก็ยังมีประชาชนบางส่วนนะครับเตรียมตัวที่จะไปยื่นหนังสือเรียกร้องขอ
เป็นธรรมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีริขันนะครับ
โดยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
กลุ่มคนขับรถบรรทุกได้กว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
ก็วันนี้รวมตัวกันที่สพสามร้อยยอด
เพื่อทวงถามความคืบหน้าคดียาบ้าหนึ่งเม็ดนะครับ
ที่นายโสพลวงสวัสดิ์ชาวจังหวัดชุมพรนะครับ
คนขับรถสิบล้อบรรทุกยางพารา
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
หลังลูกสาวของนายโสพลโพสต์คลิปวิดีโอ
นาทีตำรวจสพสามร้อยยอด
ค้นภายในรถคันเกิดเหตุว่า
มีความผิดปกติจากการตรวจค้นนะครับ
โดยนัดรวมตัวกันที่ปั๊มเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ได้เดินทางไปที่โรงพัก

ขอความเป็นธรรมย้ายตำรวจหยุดยัดยาบ้านะครับ

ดูแลความเรียบร้อยและมีการค้นตัวก่อนเข้าโรงพัก

นอกจากนี้นะครับก็ยังมีชาวบ้านราวห้าสิบคนนะครับ
คอยสังเกตการณ์อยู่ด้านนอกด้วยครับ
จากนั้นเวลาราวสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
แกนนำนะครับก็มีการเข้ายื่นหนังสือ
ต่อพลตำรวจตีสุรศักดิ์สุขแสวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีริขันธ์นะครับ
โดยบรรยากาศนะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ส่วนรถบรรทุกนะครับที่บางคนนำมาด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็จอดทิ้งไว้ที่ปั๊มนะครับ
โดยมีบางส่วนนะครับขับรถเก๋งรถกระบะ

ไม่มีการนำไปจอดกีดขวางการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
ด้านนายโสพลนะครับเปิดเผยกับทีมข่าวด้วยนะครับว่า
วันนี้นะครับที่ต้องการที่จะมาเรียกร้องนะครับ
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ
ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แต่ทำไมตำรวจนะครับถึงตรวจพบยาเสพติดในรถของตัวเอง
ซึ่งเรื่องทั้งหมดนะครับต้องได้รับคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเราลงไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายโสพลกันครับ
ผมต้องการเรียกร้องแสดงพิสูจน์ว่า
ผมบริสุทธิ์ไม่ใช่เจ้าของ ยาไปนั้น
แล้วหลักหลักเลยข้อที่สองก็คืออ่า
มีฐานสงสัยว่าเจ้าพนักงานชุดจับกลุ่ม
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
เดี๋ยวช้าแป๊บนึงอยากจะได้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวให้ได้หมดเลย
ครับคุณผู้ชมครับส่วนนายวีรยุทธ์เรืองเวท
อายุ สี่สิบ ปีแก่นำกลุ่มสิบล้อรถบรรทุกใต้
ก็บอกกับทีมข่าวด้วยเช่นกันว่าจะไม่มีการนำรถบรรทุกทั้งหมด
ปิดถนนเพื่อสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนแน่นอนนะครับ
โดยที่รวมพลกันวันนี้นะครับต้องการเพียงแค่อยากเรียกร้อง
ความเป็นธรรมจาก จากเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ
พร้อมเชิญชวนให้กับคนขับรถบรรทุกทุกคน
ช่วยกันออกมาแสดงพลังหากมีอะไรเกิดขึ้นนะครับตนเอง
ก็พร้อมที่จะติดคุกก่อนเราไปฟังเสียงแกนนำกันครับ
ทีมงานรถบรรทุกแทบจะไม่มีที่ยืนกันแล้ว
ณตอนนี้ที่ใช้รถใช้ถนนกันอยู่
เพราะว่ามีความเดือดร้อนเกี่ยวกับด่านนี้เยอะมาก
แล้วก็มีปัญหากับชุดปฏิบัติหน้าที่กับด่านนี้
เยอะมากเลยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่มาเลยดีกว่าครับ
คือพวกผมถอยจนไม่มีที่จะยืนกันแล้วครับผม
คือหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมดแล้วกับด่านนี้

ก็คืออยากให้เพื่อนรถบรรทุกที่ใจลนเลอยู่

ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอติดคุกก่อนแล้วกัน
เพื่องานนี้โดยตรงครับผม

ที่ว่าตั้งไว้ก็ประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบคัน
แต่ด้วยที่ว่ามีเหตุวันนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับ
ก็คือมีจุดสกัดของเจ้าหน้าที่เกิดขึ้น
ซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วว่าทำไมคุณต้องมาวันนี้
คุณมาริดรอนกำลังพลผมซึ่งไม่เป็นไร

มีข้อตกลงหลักนะครับที่หลังจากแกนนำเข้าไปในห้องเจรจากับตำรวจนะครับ
แล้วก็ออกมานะครับทางทนายความแล้วก็กลุ่มแกนนำนะครับ
ก็มีการเรียกร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกร้องให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่จับนะครับ
นั่นก็คือตำรวจนะครับทั้งสองเคสนี้นะครับ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับมีการเรียกร้องให้มีการถ่ายคลิปกันได้นะครับ
หลังจากนี้เวลาเจอด่านนะครับ โดยจะต้องไม่ละเมิด สิทธิ์คนอื่นด้วยนะครับ
ต่อมานะครับก็คือเรียกร้องให้มีการสั่งไม่ฟ้องหากตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดทั้งสองคดีที่ได้ยื่นไปนะครับ
เพื่อให้คดีสิ้นสุดแล้วก็ย้ายเจ้าหน้าที่ที่มีปัญหาออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับ
และสุดท้ายก็คือการรอผลตรวจจาก คลิปวงจรปิดวีดีโอทั้งหมดนะครับ
ให้ชัดเจนว่าสรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้นะครับก็บรรยากาศที่สพนะครับ
ก็ยังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับทางแกนนำนะครับ
แล้วก็ตัวของนายโสพลนะครับก็ยืนยันกับทีมข่าวนะครับว่า
จะไม่มีการสร้างความเดือดร้อนในการที่มาชุมนุมในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ
จะไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนทุกอย่างนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสภสามร้อยสามร้อยยอดครับ
ขอบคุณนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
ว่าข้อสรุปสุดท้ายมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ